กลุ่ม เอฟ นัดแรกระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดตัวแทนจากไทย

เกมนี้อเล็กซาเดอร์กามากุญซือของทีมบุรีรำนะครับ
เปิดเผยว่าทีมนั้นมีการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง
พร้อมทั้งมั่นใจว่าทีมนั้นจะเก็บชัยชนะได้
คุณเนวินชิดชอบนะครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ก็เชื่อเหมือนกันนะครับ
เท่ากับทีมจากเกาหลีใต้ทีมอื่นๆพร้อมกับเชื่อมั่นว่าทีมจะมีแต้มจากเกมนี้ครับ
ผมยืนยันว่าผมต้องมีแต้ม แล้วผมก็คิดไปถึงสามแต้มนะครับ
เพราะว่าจริงแล้ว ชื่อชั้นเขาเหนือกว่าเราแน่นอนนะครับ
แต่ว่า ระยะหลังก็ เขาอยู่ที่ที่เดิมนะครับเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปนะครับ
ความสม่ำเสมอความแข็งแกร่งการพัฒนาของชุนบุกดีกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็ พรุ่งนี้ได้เสียครับแต่ยืนยันว่าบุรีรัมย์ต้องมีแต้มครับ
ซึ่งเขาเผยนะครับว่าตื่นเต้นที่จะได้เจอกับทีมเก่าอีกครั้ง
ขวานะครับประกอบไปด้วยธีรทรบุญมาทันโกซุนกิสุชาวนุษนุ่มจักรพันธ์แก้วพรมและอนาวินจูจีน
คู่หน้าคาโยฟิลิเป้และเดียโกหลุยซานโต้ครับ
แล้วระบบนี้ก็ใช้มาในช่วงแรกด้วย
ปี สองพันสิบสาม ก็รอบแบ่งกลุ่มนี่แหละครับ
ซึ่งทั้งสองเกมนะครับเสมอกันหมดเกมเย่าเสมอศูนย์ศูนย์นะครับ
แล้วก็เกมเยือนออกไปเสมอสองประตูต่อสอง
ตั้งแต่เข้าแข่งขันในปี สองพันสิบสอง เป็นจำนวน สี่ ครั้งแล้วนะครับ
มีสถิติครับก็คือชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป
ดูผู้ตัดสินกันบ้างนะครับอาดุลาฮัสซัน ชาวสหรัฐอาหรับอิมิเรต